ท่านผู้ชมครับมีคลิปการเสริมดวงชะตาลงนะหน้าทองของสำนักศักยันต์แห่งหนึ่งที่อ่างทอง ค่ะ
คนที่ต้องการจะเสริมดวงชะตาไม่ต้องมาก็ได้ เดี๋ยวทำแบบออนไลน์ให้ ค่ะ เหรอคะ
นี่คนก็ถามกันเยอะว่าเออมันได้เหรอ เดี๋ยวไปดูคลิปก่อนนะฮะ
เนโตทิปะกุงโสถายปาทะเนมะภูตนาวิเว เตทะทุเนมะภูตนาวิเวนะมะนะอะนะกอนะกะกอนะอะ ปิทะปิทังปิทะวรังปิด นี่เห็นไหมฮะ เขาทำแบบออนไลน์นะฮะ
สำนักศักยันต์ของอาจารย์บอยนะฮะอาจารย์สรรคงเวทอยู่ที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองทำแบบออนไลน์ให้กับลูกศิษย์ที่อยู่ที่ต่างประเทศ
นี่คืออาจารย์บอยนะครับปริ้นรูปคนที่จะทำพิธีออกมา
ทำพิธีแทนการเดินทางมาด้วยตัวเองเพื่ออำนวยความสะดวก
นะครับเพราะว่าช่วงนี้มากันไม่ได้ต่างประเทศก็ได้ในประเทศก็ได้นะฮะ
อาจารย์บอยบอกว่ามันก็เหมือนกับสมัยโบราณนั่นแหละ
เขาก็เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดถวายพระสอดไว้ใต้ฐานพระ
ส่วนตัวคนต้องการที่จะเสริมดวงก็กำหนดจิตใจให้บริสุทธิ์
ปัจจุบันโลกออนไลน์ก็สามารถถ่ายคลิปขั้นตอนการทำพิธี
ส่งกลับไปให้กับลูกศิษย์ที่อยู่ต่างประเทศได้เนี่ย
คนแห่จองคิวเนี่ยแน่นเลยนะ วันหนึ่งเนี่ยโอ้โหหลักสิบหลักร้อยคนอาจารย์บอยบอก
มาทุกโศกโรคภัยชัยยะชัยยะอ้าวโชคดีเจริญร่ำรวย ของไต้หวัน วันนี้มีไต้หวัน อันนี้ส่งมาจากไต้หวัน แล้วก็เจ้านี้สิงคโปร์ สิงคโปร์ ไต้หวัน สิงคโปร์
จีน ส่งมาจากจีน
เดี๋ยวเราไปถามพระให้ดีกว่านะฮะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ จะมีหยุดพักก็ช่วงฉันเพลนะครับ
หลายคนก็สงสัยเอาอย่างเมื่อสักครู่นี้เขามีลงหน้าหน้าทองแบบออนไลน์เนี่ยนะ
ตัวบุคคลที่ต้องการเสริมดวงไม่ต้องมาเองมันจะขลังเหรอมันจะได้เหรอ
เราก็เลยไปถามหลวงพี่น้ำฝนนะครับหลวงพี่น้ำฝนว่ายังไงลองฟังนะฮะ

เรื่องการทำวิชาอาคมเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าวิชาอาคมแก่กล้ามีแน่
แต่สมัยนี้อาตมาคิดว่ามันยากแล้วครับ ที่จะทำเช่นนั้น
การลงหน้าทองนี่เขาก็เปรียบเสมือนการศักยันต์การแขวนพระเครื่อง
เป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจได้เสริมดวงชะตาได้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
แต่ก็แล้วแต่มุมมองนะอย่าง หลวงพี่น้ำฝนท่านบอกว่า โหมันต้องลงกับตัวนะ
แต่ทางอาจารย์บอยเขาบอกไม่เป็นไรก็เหมือนกับการเขียนชื่อตัวเองใส่ฐานพระอะไรไว้อย่างนี้แหละ
กำหนดจิตเอา อืม ยุคสมัยใหม่ออนไลน์ได้หมด